ใช่ครับ ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเหนื่อยล้าแล้วง่วงด้วย
วูบแน่นอนนะคะเพราะว่าไปพุ่งชนแบบนี้เลย
โอ้โหเข้าไปถึงในร้านเขาเลยอะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนปลวกแดงที่ระยองนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบไปดูเลยค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะเสียหลักนะ
ไปชนร้านค้าขายของริมทางโอ้โหไม่ต้องพูดถึงน่ะ
เห็นภาพอย่างนี้กระจายเต็มกล้องเลยอะนะคะเมื่อกี้

ข้าวของเครื่องใช้กระจายเต็มพื้นไปหมดเลย
คนขับรถกระบะล่ะนายเดชาเหลี่ยมครุฑอายุยี่สิบห้าปีวัยเบญจเพสซะด้วย
ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาขับรถไปส่งเพื่อนมาค่ะ
ขากลับขับรถผ่านตรงนั้นแหละ
แล้วอยู่ดีมันวูบผมนอนน้อย
แล้วก็เลยแบบเหมือนวูบหลับไปเลย
โชคดีนะที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
แต่ดูสภาพรถแบบนี้นะ เออ เละเลยฮะ
และอีกโชคดีหนึ่งคือตอนนั้นร้านปิดไงคุณคิง
ไม่อย่างนั้นน่าจะมีความเสียหายมากกว่านี้นะคะ
แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวต้องพูดคุยกับทางร้านค้า
ซึ่งคนขับก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ
นำตัวคนขับไปสอบสวนที่สภค่ะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
กล้องวงจรปิดจับได้หมดเลย ครับผมล่าสุดนะฮะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
แล้วก็ไปคุยกับทางเจ้าของร้านด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะคุณอนุพงศ์เนธทิพย์นะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะ
เขาบอกว่าที่ประสบเหตุคือรถเนี่ยไปพุ่งชนร้านแบบนี้
ก็มีการเจรจาพูดคุยกับคนขับแล้วแหละตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ก็มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ปลวกแดง
ค่าความเสียหายตอนนี้นะคะเบื้องต้นน่าจะประมาณสักสองหมื่นบาท
ทรัพย์สินแล้วมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามันมีเสาไฟฟ้าของทางราชการใช่ไหม
หักหนึ่งต้น เจ้าที่ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบไปแล้วค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะคะพี่อนุพงศ์บอกแบบนี้ฝากไว้หน่อยเป็นอุทาหรณ์
คนใช้รถใช้ถนนอันนี้นี่เสาไฟฟ้าที่หักเนอะ
เขาบอกว่าคนใช้รถใช้ถนนพักผ่อนให้เพียงพอ
ถ้าเกิดวูบหลับในแบบนี้มันอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียได้มากกว่านี้นะคะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะครับคนเตรียม เดินทาง ค่ะ

เช็คเส้นทางให้ดีเพื่อความปลอดภัยนะฮะ